ลิ้มลองความอร่อยกับร้านอาหารขนมจีนแบบบุฟเฟ่เขากิน
แค่หัวละยี่สิบห้าบาทเอง
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง ตลอดกินตลอด
มันน่ากินน่าทานแต่คำถามเกิดขึ้น
คิดแบบบุฟเฟ่หัวละยี่สิบห้าบาท
พี่ขายได้ไง พี่ขายกะเอากำไรเหรอไม่กำไรนะเนี่ยอย่างเงี้ย เฮ้ย
นี่กะขายเอาสังคมหรือเปล่า โอ้โห

ใช่ไหมผมเป็นคนสองหัวคบไม่ได้บ้าแล้ว
น้องใบตองอย่าพูด อย่างนี้ ดูดูร้านเขามัน ดูร่มรื่นมันดูบ้านๆดีนะ เอออืม ค่ะ

ชื่อว่าร้านแม่ปุ๊ขนมจีนบุฟเฟ่อยู่ที่ แปดสิบสอง หมู่ สอง บ้านว่าตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
ตักเอาเด้ นี่เลยคุณจะเอากี่จับว่ากันไป ถูกต้องครับคือหลายคนเข้ามาลิ้มลองความอร่อยของร้านนี้
เขาขายเป็นบุฟเฟ่ขนมจีนหัวละยี่สิบห้าบาทอย่างที่ผมบอกสงสัยขายเอาสังคม
ความความอร่อยนี่ก็ถูกอกถูกใจลูกค้าทุกเพศทุกวัยจริง
ไปถามเจ้าของร้านนะครับคุณนาฏนภาบุญภาเล่าว่าเดิมทีเธอน่ะทำโรงงานทำขนมจีน
ให้เข้ากันจัดไปเลยสี่ภาคทั่วประเทศไทย
น้ำยาลาวน้ำยากะทิ
น้ำยาแกงเขียวหวานน้ำยาไตปลา โอ้โห
เขาบอกว่าไอ้น้ำยาไตปลาของเขาทีเด็ดมาก
จะมีเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์เท่านั้นเป็นวันแบบพิเศษพิเศษ
เขาบอกว่าวันหนึ่งนะต้องเตรียมขนมจีนประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม

ถูกต้องเพราะคนมาเยอะมันจะได้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าครับ
ส่วนผักเออ ไอ้ผักเนี่ยไปซื้อที่ตลงตลาดหรือเปล่าอุ้ยยังไง
เจ้าของร้านก็บอกไม่ต้องเป็นผักที่ปลูกเองนักเลงพอ
เพราะว่าปลูกไว้ข้างบ้านเป็นผักปลอดสารพิษ
ถึงว่าเขาถึงขายหัวละยี่สิบห้าบาท

แล้วแต่จะเลือกแล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะสั่งเลยนะครับ

แล้วนะ นะ ลอง search แล้วหากันดูแล้วกันร้านขนมจีนบุฟเฟ่แม่ปุ๊นะจ๊ะ ใช่ใช่ search เลย
จ้า น่ากินทุกเมนู